นาฬิกาห้าสิบสองนาทีกลับมาช่วงนี้พาไปที่ยะโสธรค่ะ

ตั้มเนี่ยจู่วันดีคืนดีก็ไปพังเพลิงร้านขายย่าของชาวบ้าน

ตั้มเสพยาค่ะตั้มเสพยาค่ะ
ตั้มรู้ตั้มเรียนมาตั้มบอกว่าตั้มทำแบบนี้เนี่ยไม่ได้จะขโมยนะ

ค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยคือลักษณะเป็นเพลิงที่ทำด้วยสังกษี
แล้วเขาก็มีย่าเอาไว้ขายคนที่ผ่านไปผ่านมาริมข้างทาง
แล้วตั้มคนนี้ชื่อจริงก็คือจตุรวิทย์สุรขัน
ตั้มไปพังเพลิงตรงนี้ของชาวบ้าน
ทีนี้ชาวบ้านเขาเห็นเขาก็เลยแจ้งตำรวจ

ตำรวจไปพบตั้มคนนี้กำลังใช้ค้อนทุบรื้อเพลิงร้านขายย่า

แล้วพบแผ่นสังกษีถูกลื้อวางไว้ใกล้กับรถเข็น

เตรียมที่จะเอาแผ่นสังกษีไปขาย
พอเจอตั้มตำรวจถามตั้มเลย

ให้การวกไปวนมาบอกว่า

เพราะว่าหรือให้เจ้าของเฉย
สังกษีผมยังไม่ได้เอาไปขาย

นี่อ้างไงเขาอ้างล้วนเลยนะคะ
ตำรวจซักไปซักมาตั้มก็อะ

วันหนึ่งเนี่ยจะต้องอย่างต่ำเม็ดสองเม็ดอะ
ไม่งั้นผมจะง่วงผมจะอยู่ไม่ได้
ผมจะไม่กระปี้กระเป๋านะคะ
ยาบ้าจะทำให้ผมไม่ง่วง
เหรอตั้มฟังเสียงตั้มค่ะ
มือละจักเม็ด ธรรมดามือละเท่าไหร่ เม็ดสองเม็ดสองเม็ดบอกเมื่อวานนี่ เอาเงินเบนเอาเงินมาได้ใส่ เออธรรมดา ไม่ต้องเม็ดครับ ครับผม โอ้ย เงินขายปลาขายยังเนี่ยครับมัน มันหลับนะคนน่ะ เออมันสิหลับไหมครับ มันเขาบ่เล่นไหม นะครับ มันหลับ มันสิหลับถ้าเล่นยาบ่ ถ้าบ่เล่นมันสิหลับ โอ้ถ้าเล่นนี่มันสิมันสิเตือนแข็งแรงบ่

ยาบ้าลิซึมคือเสพจนกระทั่งเข้าเส้นเลือดแล้ว

ประมาณนั้นประมาณนั้นนะคะอันนี้เขาใช้คำว่ายาบ้านลิซึม

นี่ค่ะคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วตำรวจก็ต้องเอาตัวตั้มไปนะคะ
ไปตรวจหาสารเสพติดและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ตำรู้ตำเรียนมาค่ะ ครับ